ไม่รู้ว่าจะจบสวยหรือเปล่านะสำหรับแก้มบุ๋มปรียดานะคะคุณผู้ชม
คือต้องบอกว่าไม่ยอมโดนหมินประมาทฟรีแน่นอนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
โดนชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์หมินประมาทถึงคาเฟ่สัตว์เลี้ยงที่เธอเนี่ยดูแลอยู่เมื่อปีที่แล้ว
ทำให้เธอตัดสินขอพึ่งความยุติธรรมจากศาลฟ้องคู่กรณีในข้อหา
ตามพรบคอมพิวเตอร์และหมินประมาทด้วยการโฆษณาเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท
ล่าสุดนะเมื่อวานนี้แก้มบุ๋มพร้อมกับคุณพ่อได้เดินทางไปที่ศาล
หลังจากที่ศาลเนี่ยนัดสืบพยานในคดีที่เธอฟ้องโดยแก้มบุ๋มได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะว่า
แม้ว่าในชั้นพิจารณาคดีคู่กรณีจะยอมรับผิดแล้วว่าเข้าใจผิด
โพสต์ด้วยความที่ไม่รู้แต่ความรู้สึกของเธอนั้น
ซึ่งสิ่งที่คู่กรณีทำนั้นส่งผลกระทบทั้งเรื่องจิตใจของเธอ
และครอบครัวรวมไปถึงการใช้ชีวิต
เสื่อมเสียชื่อเสียงจนถูกสังคมเข้าใจผิด
ซึ่งส่วนตัวคิดว่าไม่ควรจะต้องมาทนให้คนที่ไม่รู้จักมาทำร้ายอะไรเราแบบนี้
ก็เลยยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับคู่กรณีให้ถึงที่สุดค่ะ
เราใจดีกับสัตว์สัตว์ได้อะ
กับคนถ้าเกิดเขาขอโทษเราหรือเขาพูดจากับเราดี

แต่นี่แบบ ไหนอะ

เจอหน้ากันหรือว่าอะไรอย่างนี้เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะขอโทษเรา
เขาไม่ได้พยายามที่อยากจะเข้ามาหาเราหรือว่าอะไรอย่างนี้
เรารู้สึกว่าแบบ ถ้าในเมื่อคุณเป็นแบบนี้เราก็ต้องยืนการในจุดของเราอะไร
เรียกว่าคดีนี้คือยังไงก็คือไม่ยอมความ

สรุปว่าไม่ยอมแน่นอนจะฟ้องร้องให้ถึงที่สุดนะคะ
ซึ่งแก้มบุ๋มเองก็บอกนะว่าเงินที่ได้จากการฟ้องเนี่ย
จะนำไปบริจาคเกี่ยวกับสัตว์จรจัดที่เธอทำเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยนะว่าตัวเธอเองเนี่ยก็เป็นคนที่รักสัตว์คนนึง
ไม่มีทางที่ตัวเองจะทอดทิ้งหรือทารุณกรรมสัตว์ตามที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอนนะคะอ่า
จะโพสต์จะว่าอะไรในยุคนี้สมัยนี้ก็อย่าลืมนะคะว่าเขามีพรบคอมพิวเตอร์อยู่
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังด้วย